ตามติดชีวิตกิ๊กรุ่งนภา สาวหมอลำซิ่งสุดสวยเสียงดีจากอุบลราชธานี
เธอจะคือใคร วันนี้มารู้กันในตามติดชีวิตกิ๊กรุ่งนภาครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป